เอางี้ละกันพาไปหาอะไรกินกันหน่อยดีกว่ากับขนมเบื้องขนมโตเกียวและขนมถังแตก
บอกเลยว่าร้านนี้อร่อยระดับตำนานติดตามกันในช่วงของตลอดกิน
เอาดูกันไปนี่ขนมเบื้องขนมโตเกียวขนมถังแตกครับ
แม่ค้าเขาบอกว่าเขามีขนมเบื้องขนมโตเกียวชิ้นละแค่ แค่
บาทเดียว ชิ้นละบาทเดียวครับคุณผู้ชมครับ
เปิดขายมาตั้งแต่รุ่นก่อนเนี่ยนี่ก็นับกันแล้วนะ
รุ่นแล้วนะ ขาย มาเกือบสี่สิบปีคุณชิสา โอ้โหกี่ ปีแล้วเนี่ยนานมาก
ตั้งแต่ราคาเดิมเนี่ยก็ชิ้นละบาทนะปัจจุบันคุณกันศักดิ์กับคุณจิรนันแก่นทอง
สามีภรรยาเขาช่วยกันขายจุดเด่นคือความอร่อยและสูตรเด็ด
ดั้งเดิมที่ใช้ไม่มีการลดจำนวนแม้ว่าจะเรื่องของวัตถุดิบจะแพงขึ้นก็ตาม

นั่นแหละครับเขาขายอยู่ที่บริเวณตลาดนัดที่ว่าการอำเภอเมือง
และวันอังคารแล้วก็วันพุธนะครับก็จะขายอยู่ที่สี่แยกวัดดอนรัก
ตามตามกันไปลองไปทานกันดูคุณจิรนันบอกว่า
ที่ยังขายขนมเบื้องขนมโตเกียว

คำตอบคือชิ้นอยู่ชิ้นละบาทมันไม่มีการปรับราคาอีกแล้ว

แต่ของอร่อยของเราเนี่ยไม่อยากจะปรับหรอก
เขาได้ซื้อของในราคาที่ถูก

เขาบอกว่าขนมเบื้องขนมเบื้องเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไส้แน่นนะ
ราคาก็ชิ้นละบาทเหรอ
มีโตเกียวด้วยใช่ไหม ขนมโตเกียวก็ชิ้นละบาทอะไรอะเนี่ยแล้วเป็นอย่างอื่นล่ะ
อย่างถ้าเป็นไส้พวกไส้กรอกอย่างนี้ล่ะเออ จะเป็นยังไงราคาบาทหนึ่งไหม เออ
เขาบอกว่าขอเพิ่มอีกบาทได้ไหม อ๋อถ้ามีแบบว่าเนื้อสัตว์อะเนาะ
เออถ้าเป็นไส้กรอกก็ชิ้นละสองบาท ก็ยังถูกค่ะ
แต่ดิฉันชอบถังแตกขนมถังแตก
คุณอย่าถังแตก ไม่มีใครชอบถังแตกชอบขนมถังแตกยังไง
ขนมถังแตกชิ้นละสิบบาท นี่ไงดูดิโหชิ้นใหญ่นะ
ชิ้นใหญ่ประกบกันคือโอ้โหกัดไป น้ำตาลดังกรุบกรับกรุบกรับอยู่ในปาก อิ่มเป็นวันอยู่นะ
นั่นคือเสน่ห์ของขนมชิ้นนี้ เออเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ขนมเบื้องอบกรอบเนี่ยเขาจะบรรจุใส่ในถุงถุงละยี่สิบบาทนะครับ
แล้วก็มีขนาดสามสิบบาทก็มีใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ห้าสิบบาท
ใครสนใจสอบถามได้นี่หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะครับ
เบอร์โทรของคุณจิระนันนั่นแหละโทรไปสอบถามใครอยู่ที่สงขลา
ผมว่าน่าจะหาง่ายแล้วเขาบรรจุใส่ถุงอย่างนี้
ผมว่าซื้อเยอะเพื่อเอาไปฝากญาติน้องหนูที่บ้าน
น้องหนูที่บ้านคุณมีเยอะเหรอคะ
เขาชอบทานกันเด็กน้องหนูเขาเห็นแล้วเนี่ย
เขาก็จะดีใจเวลาได้กินขนมนะ
มีซื้อกี่ถุงดีถ้าเป็นคุณ
ถ้าเป็นผมนะผมซื้อเป็นร้อยเลย

แล้วแปะโป้งไว้ก่อนได้ไหมช่วงนี้ไม่มีจริงพี่

มีโอกาสไปอุดหนุนกันนะคะแต่เดี๋ยวเรา